หลายหลายครั้งเราบอกกันแล้วเนาะว่าภาพบางภาพคลิปบางคลิปเนี่ย
มันอาจเป็นแค่บางจังหวะบางขณะบางช่วงบางตอน
เรามันตัดสินไม่ได้จริงว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างที่เราคิดไหม
เหมือนกับเรื่องนี้ค่ะหนังคนละม้วนมาอีกแล้วนะคะ
สำหรับกรณีที่แม่ออกมาร้องสื่อว่าลูกชายกับลูกสะพ้ายเนี่ย
หลานสาวฝาแฝดวัยสิบเอ็ดเดือนให้เลี้ยงแล้วไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดู
ล่าสุดอดีตสะพ้ายออกโรงเลยค่ะบอกว่าไม่จริง
มีหลักฐานการโอนเงินให้ทุกเดือนเลย
กรณีที่นางกิมหวยจันประโคนวัยห้าสิบสี่ปี
ชาวบ้านเสม็จจังหวัดบุรีรำออกมาร้องขอความช่วยเหลือ
บอกว่าต้องทำงานหาเลี้ยงแม่วัยแปดสิบปีแล้วก็หลานสาววัยหกขวบ
รวมถึงลูกชายกับลูกสะพ้ายเนี่ยยังเอาหลานสาวฝาแฝดวัยสิบเอ็ดเดือนมาให้เลี้ยงอีก
ตอนนี้ไม่มีเงินแล้วไม่มีเงินจะซื้อนมผงให้หลานกิน
ต้องใช้นมข้นหวานเลี้ยงหลานแทนแถมลูกสะพ้ายยังเดินเรื่อง
ขอรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจากภาครัฐคนละหกร้อยบาทแต่โอนเข้าบัญชีของตัวเอง
ไม่เคยส่งเงินมาช่วยดูแลอะไรเลย พอมีข่าวออกไปอ่าเหลือเหรอคะ
สังคมไปเลยค่ะพุ่งเป้าไปที่ลูกชายลูกสะพ้ายประนามกันโอ้โห
แต่ละถ้อยคำนี่เจ็บช้ำน้ำใจเหลือเกินนะบอกใจดำทอดทิ้งลูกให้แม่เลี้ยงไม่เคยมาเลี้ยวแหละ
คือมันมีคำที่แรงกว่านี้เดี๋ยวฉันขอไม่อ่านนะคะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะหลังจากถูกประนามหยามเหยียดมานานทนไม่ไหวแล้ว
นางสาวละอองดาวเมหิอดีตลูกสะพ้ายนางกิมหวยออกมาชี้แจงเลย
ไปพบกับตำรวจสพลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีเพื่อปรึกษาขอคำแนะนำด้วยนะคะ
บอกว่าตอนนี้อยู่ไม่สุขเลยค่ะเพราะว่าถูกสังคมประนาม
จากที่นางกิมหวยออกมาให้ข่าวที่ไม่เป็นความจริง
นางสาวละอองดาวบอกว่าเพื่อนร่วมงานเห็นข่าวทางทีวีก็เลยมาเล่าให้เธอฟัง
เธอบอกเธอตกใจมากเพราะว่ามีลูกของเธอรวมอยู่ด้วย
มีหลักฐานการโอนเงินจากธนาคารด้วยนะคะ
คือต้องบอกก่อนว่าเธอเนี่ยเลิกรากับลูกชายนางกิมหวยหรือว่าสามีไปนานแล้ว
แต่เธอก็ยังคงส่งเสียเลี้ยงดูลูกของเธอมาโดยตลอด
นางสาวละอองดาวก็บอกเลยนะคะว่าพอรู้ข่าวปุ๊บเธอโทรหานางกิมฮวยก่อนเลย บอกแม่ต้องแก้ข่าวให้หนูนะมันไม่เป็นความจริง แต่ว่านางกิมฮวยตอบมาว่าเออก็ให้มันเงียบๆไป เธอก็เลยอยากจะออกมาชี้แจงนะคะแล้วก็อยากจะบอกนางกิมฮวยด้วยว่าถ้าเลี้ยงลูกของเธอไม่ได้เนี่ยเธอไปรับลูกมาเลี้ยงเองก็ได้นะเธออยากแก้ข่าวให้สังคมเข้าใจด้วยวอืม่าเธอไม่ได้เป็นคนที่
กอยากขอความเป็นธรรมให้เธอด้วยก่อนที่จะออกมาประนามออกมาด่าทอกันอะฟังความจริงจากฝั่งเธอบ้าง ตอนแรกนางกิมผมบอกว่าไม่มีเงินต้องเอานมข้นหวานละลายน้ำให้ให้หลานกินใช่ไหมคนก็สงสารกันไปอะก็เคลียร์กันครับปัญหาในครอบครัว